คะเมื่อวานนี้ สิบสาม มิถุนายน ถือว่าเป็นการครบรอบการจากไป ยี่สิบแปด ปีของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางด้านน้องสาวคุณโอ่งสลักจิตนะคะก็ได้จัดพิธีทำบุญตักบาทแต่เช้า
โดยมีวัยพฤษเพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติเป่าปาวลีเสรีรุ่งสว่างมาร่วมงาน
และอยู่ร้องเพลงไลฟ์สดใต้ต้นไสใหญ่สาราริมน้ำให้แฟนๆได้ติดตามค่ะ
แต่พอรู้ว่ามีไลฟ์สดร้องเพลงก็เลยขอมาแจมด้วย

แต่พอใกล้วันที่ สิบสาม มิถุนายนโควิดกลับซารัฐบาลก็เริ่มคลายล็อก
ส่วนเรื่องตัวเลขปีนี้ค่ะพี่โอมไม่ได้เสี่ยงเซียมซีด้วยตัวเองนะคะ
แต่ให้คุณอาวัยพฤษเพชรสุพรรณเสียงแทน
เช่นเดียวกับอาต้อมเสรีรุ่งสว่างที่ไลฟ์สด
โชว์เสียงเลขกลางวงกันเลยทีเดียวค่ะ
แกจะเขย่า
ดีนะว่าเขาปลดล็อกข้ามจังหวัดได้นะคะ

พ่อก็เลยได้เลขสามสี่แปดไป

ซึ่งเป็นสมัยก่อนนี้เป็นวงดนตรีคู่กัน
ก็เป็นประจำทุกปีนะคะจริงแล้วเนี่ยก็จะมี
การโควิดเข้าไปก็เลยปรับรูปแบบเป็นไลฟ์สดแทนหวังว่าปีหน้าจะได้ชมคอนเสิร์ตกันแบบใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่ง